คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
สุราธานีคือเด็กปสี่ลงเล่นน้ำ
แล้วตรงนี้น้ำท่วมแต่ปรากฏว่าตรงนี้มันมีท่อระบายน้ำ
กระแสน้ำพัดร่างของน้องเข้าไปอยู่ในท่อระบายน้ำ
เจ้าหน้าที่ใช้ปฏิบัติการที่ค่อนข้างลำบากในการค้นหาตัวน้อง
คุณดูดิ จุดที่น้องเนี่ยถูกดูดลงไป น้ำมันไหลวนลงไปข้างล่าง แล้วคือมันรู้เลยว่าน้ำข้างใต้มันดูดดูดดูดอะ เพื่อที่จะระบายไปตรง
ท่อระบายน้ำนี้นะครับตำรวจสพเกาะสมุย
กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนบนเกาะสมุย
เร่งค้นหาน้องฟลุ๊กอายุสิบขวบ
นักเรียนชั้นปสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
หลังจากเล่นน้ำกับเพื่อนที่ริมถนน
แล้วก็ถูกน้ำมันซัด
กระแสน้ำดูดลงไปในท่อระบายน้ำ
ลอดใต้ถนนแล้วก็จมศูนย์หายไปนะครับ
ที่เกิดเหตุก็คือบริเวณท่อระบายน้ำ

อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีครับ
โดยคนเห็นเหตุการณ์ก็คือพันธาอากาศเอกปียรัฐเทพรัฐนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหชาวบ้านวิ่งมาบอกเลย
เด็กกำลังจะจมน้ำเด็กกำลังจะจมน้ำ
พอวิ่งเข้าไปจะช่วยเหลือคุณ
ไม่เห็นร่างน้องแล้วเห็นแค่มือเอง
เห็นแค่มือน้องโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
คว้าไว้ไม่ทันนะครับท้ายที่สุดเห็นเลยนะฮะว่าน้องเนี่ย
มีเด็กกำลังจะจมน้ำ ก็เลยหันไปมองกันพอหันไปมองก็เห็นแต่ปลายมือเด็กโบกอยู่แล้วครับก็รีบ

เด็กได้จมลงไปแล้ว
คว้าดูก็คว้าไม่เจอแล้วครับ

มันเป็นท่อน้ำครับเป็นท่อกลมครับ
ท่อกลมแล้วก็มันจะไหลออกมาข้างตรงตรงสามแยกเนี่ยครับ

ส่วนสาเหตุที่ทำไมน้องฟลุ๊กถึงโดนน้ำซัดแล้วก็ไหลเข้าไป

ก็เพื่อนกับฟลุ๊กชวนกันมาเล่นน้ำ
แต่เป็นการเล่นน้ำบนถนนนะ

แล้วก็มีน้ำท่วมสูงสัก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ

ตอนเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ไปเล่นตรงถนนที่มีน้ำท่วม

แล้วมันลอยไปตามน้ำบนถนนเนี่ย
แล้วมันก็ลอยไหลลงไปในคลองตรงนี้
กุ๊กพยายามจะหยิบรองเท้าที่อยู่ตรงปากท่อระบายน้ำ
ปรากฏว่าน้องฟลุ๊กพลัดพลัดตกไปแล้วก็ถูกกระแสน้ำซัด

เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาร่างน้องฟลุ๊กตามแนวท่อระบายน้ำ
คาดว่าจะถูกพัดแล้วก็ถูกดูดลงไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้ไม่พบนะฮะจึงยุติการค้นหา
ล่าสุดในวันนี้ได้มีการค้นหากันอีกครั้ง
สุดท้ายคุณผู้ชมเจอร่างของน้องฟลุ๊กแล้วนะครับ
อยู่ในลำคลองบ้านสะเกดซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำจากท่อระบายน้ำ
แสดงว่าน้องถูกดูดลงไปลงในท่อ
แล้วก็ระบายลงมาตรงคลองนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ห่างจากจุดที่น้องฟลุ๊กถูกท่อระบายน้ำดูดลงไปถึงสองกิโลเมตร

แตนชาวบ้านที่เจอร่างเด็กเล่าให้ฟังว่ากำลังหาหน่อไม้อยู่ริมคลองนะครับ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนคนไอ
แปลกใจนะเพราะอยู่คนเดียวสงสัยว่าใครไอ

เห็นร่างของเด็กอยู่ข้างกิ่งไผ่ในคลอง
ส่วนเสียงไอที่ว่าก็กลายเป็นเสียงไอปริศนา
ทีนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
คนไอไงเราก็หาเรา

เด็ก ค่ะ แล้วก็มันคว่ำหน้าอยู่ แล้วก็มันแล้วก็พลิกหูขึ้นมา ครับพี่มาทำ
อะไรครับ มามาหาหน่อไม้ค่ะ อ๋อมาหาหน่อไม้ ค่ะ เหมือนน้องเขา
สื่อว่าอยู่ตรงนี้ อ๋อประมาณนั้น ค่ะ ได้ยินเสียงคนไอเหรอพี่ ค่ะค่ะได้ยินคนไอ แล้ว ดูในห้วยว่ามันอะไรเหมือนลูกมะพร้าวไหมเราก็ส่องแล้วมันก็หูมันพลิกขึ้นมาให้ดูค่ะ อ่า แล้วก็ พอดูในห้วย อ๋อ แล้ว

รู้แล้วเพราะว่าเมื่อคืนก็มาดูค่ะอยู่
ส่วนเสียงไอยังเป็นเสียงปริศนาอยู่นะ
ไม่รู้ใครไอแต่ทำให้คุณป้าท่านเมื่อกี้
เหลียวไปดูในคลองแล้วก็เห็นร่างของน้องฟลุ๊กนะครับ
ด้านพ่อของน้องฟลุ๊กอยู่ในการโศกเศร้าเสียใจนะครับ
ก็จุดทูปเชิญวิญญาณน้องฟลุ๊กกลับบ้านนะครับ

เปิดเผยว่าส่งศพน้องฟลุ๊กไปชนะสูตรโรงพยาบาลเกาะสมุยก่อน
ก่อนจะให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
แล้วก็มีการสำรวจตรวจสอบตามท่อต่างด้วยนะ
คุณพอน้ำท่วมปรากฏว่าท่อตรงนั้นไม่มีฝาท่อ
น้องเลยถูกซัดแล้วก็ถูกดูดลงไปในนั้นนะครับ
หน่วยงานต้องไปตรวจสอบนะคะตรวจเช็คให้หมดเลยเนอะ
แล้วก็ช่วงนี้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกอยู่นะครับ